เตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

จะมาเปิดตำนานความศักดิ์สิทธิ์

ลูกศิษย์ก้นกุฏิของพระอาจารย์สิริพงศ์

วัดสุทธาราม ซอยตากสิน สิบเก้า
และก่อนที่จะพาไปเปิดตำนาน

ที่อยู่ใกล้วัดนั่นเองครับ
ในมือตรงนี้จะเป็นกำยานนะครับ

ตามคติของชนฮินดูนะครับ
องค์นี้ก็จะเป็นพระอัฏฐนารีศวรนะครับ
ก็ถือว่าเป็นพระศิวะอีกปางหนึ่ง

พระศิวะกับพระอุมานะครับ
เราก็จะอธิษฐาน

ก็เป็นปางหนึ่งของพระศิวะเช่นกัน

ท่านเป็นผู้สร้างเรียกได้ว่า

สวยงามระดับประเทศ

ที่ต้องได้รับอนุญาตซะก่อนครับ
พระพิราบนะครับถือว่าเป็นปางหนึ่ง
ซึ่งถือว่าเป็นปางดุของพระองค์

แห่งความตาย โรคร้าย ภัยพิบัติ แต่ในขณะเดียวกัน

ขจัดภูตผีปีศาจประทานชีวิต

เป็นยักษ์นะครับศีรษะโล้นนะฮะ
หน้าลักษณะเป็นหน้าจาวตาลคือลักษณะกลางในคางออกนะฮะ
แล้วก็สวมกระบังหน้านะครับ ทั่วทั่วพระวรกายจะมีลักษณะมีลายวงทักษิณาว
สำหรับลายทัศนาวัดนะที่ปรากฏอยู่บน องค์พระพิราบนั้นนะ
มีความหมาย ถึงผู้ที่อวตารลงมาจากพระเป็นเจ้านะครับ
โดยที่ลักษณะของ ลายทักษิณาวัตร
ยังหมายถึงลักษณะของวงจักรวาล
นะเพราะฉะนั้นร่างกายของท่านทั้งหมด
ก็เปรียบเสมือนจักรวาลนั่นเอง
สีผิวเป็นสีม่วงแก่

นะครับแล้วก็เวลาที่มีการสร้างพระพิราบ
ก็ต้องสร้างตามลักษณะลักษณะนี้
จึงไม่ผิดเพศไม่ผิดพง
คติการนับถือพระเป็นเจ้าลักษณะนี้เนี่ย

ในพระเป็นเจ้าเนี่ยเป็นผู้ประทานชีวิตและความตายในขณะเดียวกัน
เพราะฉะนั้น พระไพรวะ
ในภาษาของคนอินเดียหรือพระพิราบใน

จึงถือว่าเป็นพระเป็นเจ้าสูงสุด
อยู่ในลักษณะของมหาสักขเทวราชเจ้า
พระพิราบนะครับเริ่มเข้ามาสู่ประเทศไทยในยุคไหนเนี่ยไม่แน่ชัด
แต่คาดว่าไม่ต่ำกว่าสมัยอยุธยาอย่างแน่นอน
โดยเข้ามาพร้อมๆกับนาฏศิลป์
นาฏศิลป์ของไทยส่วนหนึ่งได้รับอิทธิพลมาจากของคนอินเดีย
นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อชาวอินเดียนับถือพระอิศวรสูงสุดนะ
ทำให้ ประเพณีของชาวนาฏศิลป์นะฮะนับถือพระอิศวรหรือพระศิวะ
รวมไปถึงการนับถือพระอิศวรในภาคของพระพิราบ
ซึ่งทั้งนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์นับถือพระองค์เนี่ยเป็นเทพเจ้าสูงสุด
โดยเฉพาะเป็นครูสูงสุดฝ่ายยักษ์ด้วย
นาฏดุริยางคศิลป์นะครับก็จะมี ท่ารำนะฮะ ท่ารำพระพิราบนะครับ
หรือเรียกจริงๆว่าท่ารำเพลงหน้าพาทย์องค์พระพิราบ
เป็นท่ารำสูงสุดฝ่ายนาฏยศาสตร์
ในขณะเดียวกันฝ่ายดุริยางคศิลป์ก็จะมีเพลงหน้าพาทย์องค์พระพิราพ
เป็นเพลงหน้าพาดสูงสุด
ของทางฝ่ายดุริยางคศิลป์

องค์พระพิราบจะตั้งประดิษฐาน
คู่กันกับพระฤษีอีกองค์หนึ่ง
เขาเรียกกันว่าพระฤาษีพระพรตมุนี
ตามธรรมเนียมของของคนโบราณนะฮะ การบูชาพระพิราบจะบูชากับ
อยู่ฝั่งขวา มีลักษณะความนับถือที่ว่า
พระพิราบเหมือนอิทธิฤทธิ์นะฮะพระพรตมุนีเหมือนบุญญฤทธิ์
พระพรตมุนีเป็นพลังเย็น พระองค์ท่านเป็นพลังร้อน
เปรียบเสมือนพระอาทิตย์พระจันทร์ ต้องตั้งคู่กันเสมอ
สำหรับการบูชาพระพิราบนะครับคนคนกลุ่มไหนที่ควรจะบูชา
ถ้าเราดูจากวัฒนธรรมดั้งเดิมนะครับ อย่างทางอินเดียหรือทางเนปาลนะฮะ
ก็คือคนทุกชนชั้นอาชีพเลยนะครับสามารถที่จะบูชาพระไพรวะหรือพระพิราบได้
ซึ่งเขาก็จะมีเทศกาลอย่างเอิกเกริกนะฮะ
พอเข้ามาในไทยนะฮะวัฒนธรรมในไทยเราอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมทางฮินดูหรือเนปาลน้อย
เพราะฉะนั้น การนับถือพระพิราบในช่วงต้นนะครับในช่วงต้นจึงถูกจำกัดอยู่ในวงของชาวนาฏดุริยางคศิลป์
แต่ต่อมาเมื่อบุคคลที่เข้ามาศึกษามีความรู้นะคะว่าองค์พระพิราบซึ่งคือพระไพรวะหรือพระอิศวรภาคดุ
ซึ่งเป็นหนึ่งในพลังที่เชื่อกันว่า ขับไล่คุณไสย พูดผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ ขับไล่เสนียดจันไรความชั่วร้ายต่างๆ ประทานความอุดมสมบูรณ์พูนสุข
เพราะฉะนั้นคนทุกทุกชนชั้นอาชีพสามารถที่จะมากราบไหว้บูชาพระองค์ได้ แต่ก็ควรศึกษาให้ดีซะก่อน
สำหรับการบูชาพระพิราบนะครับ
ที่พระอาจารย์สิริพงษ์นะฮะครุพันธกิจท่านสอนเอาไว้นะฮะ
ในการบูชาที่บ้านนะครับโดยส่วนตัวนะครับ
เราสามารถจะใช้ไข่ดิบ ข้าวตอกน้ำผึ้งนะครับ
อย่างนี้นะฮะในการบูชาเองที่บ้านนะครับ
สำหรับการบูชา ในพิธีไหว้ครูนะครับ
ซึ่งเป็นพิธีใหญ่นะฮะหรือสถานที่ที่สำคัญสำคัญ ที่ไม่ใช่ภายในบ้านของตัวเอง
ก็จะมีการบูชาด้วยด้วยเนื้อหมูหมูดิบนะครับ
เนื้อหมูดิบนะ ไก่ดิบนะครับของดิบ
ซึ่งเขาเรียกว่า เอ่อ เครื่อง เครื่องสังเวยมังสมัจฉาหาร
ตามประเพณีเนี่ยจะมีทั้งเครื่องดิบเครื่องสุกแล้วก็ต้องมีผลไม้ด้วยนะเป็น
ผลไม้มงคลตามฤดูกาล
ต้องขอบอกว่าพี่ไก่นับถือองค์พระพิราบมาก
แม้ไม่ได้มีปาฏิหาริย์อันใดเกิดกับตัวเอง
แต่กับคนรอบข้างกลับมีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อ
มาบอกกล่าวถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท่านอยู่เสมอครับ
มีเพื่อน นะฮะเพื่อนก็ทำงานเกี่ยวกับแวดวง แพทย์พยาบาลนะฮะ
อยู่ที่ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะฮะ
เป็นที่ล่ำลือมากเวลาวอร์ดกลางคืนเนี่ย
พนักงานหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องจะเจอผีหลอก
ถึงขนาดว่าเป็น มาปรากฏตัวเนี่ย
นั่งห้อยขาอยู่บนตู้เหล็กกันเลยอะ
หรือว่าได้ยินเสียงทุบประตูปึงปังปึงปังนะฮะ
อยู่ๆของก็ล้มลงมาเองอย่างเงี้ย
จนเป็นที่ล่ำลือมาก
เพื่อนผมก็บอกว่าบูชาพระมาทุกวัดแล้วอะ
ไม่หายแก้ไม่ได้นิมนต์พระมาสวดมาบังสกุลแก้ไม่ได้
ก็ให้พระพิราบองค์หนึ่งกับเพื่อนไป
ให้ไปบูชาบอกคาถานะ
ให้ท่องวันทิตวาอสุรเทพานัง มหันตพลังอันตรายอย่างวินาศสันติ

ขอให้ท่านมาขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป
ก็ปรากฏว่าอาทิตย์หนึ่งผ่านมาเพื่อนผมโทรมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าโหคุณไก่ ผีที่เคยอารวาสเนี่ยเงียบสนิท

แล้วก็ที่เคยมารังควานคนในวอร์ดเนี่ย
ไม่มีอีกเลยเงียบสนิทนะฮะ
ก็เป็นที่อัศจรรย์นะฮะสำหรับ

องค์พระพิราบท่านเป็นพระเป็นเจ้าที่ขจัดสิ่งที่ไม่ดี
ให้กับผู้ที่นับถือบูชาอย่างแท้จริง
ในการนี้ทางทีมงานไม่สามารถบันทึกเทป
พิธีขอพรของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาได้ ซึ่งถือเป็นภาพส่วนบุคคลครับ
ที่ต้องได้รับอนุญาตจากทางเรือนพระพรตมุนีซะก่อนครับ ซึ่งในความจริงนั้นนะครับ
ช่วงเวลาบ่ายสองโมงทุกวันเสาร์ก็สามารถมากราบนมัสการพระอาจารย์สิริพงศ์
ครุพันธกิจ ผู้เป็นบุคคลแรกๆที่เผยแผ่เรื่องราวองค์พระพิราบ
ให้พวกเราได้รับรู้อย่างแท้จริงนั่นเองครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น
บาดันต้องมูไนท์สวัสดีครับ